ต่อกันที่คนนี้กันบ้างดีกว่านะคะถือว่าเป็นนักร้องแล้วก็เป็นนักแสดงล่าสุด
บอกเลยว่าอยู่วงการมานานแสนนานนะคะดำเหมือนเดิม
แต่ครั้งนี้เขาบอกเลยว่าดำจนโดนด่า ดำจริงคุณผู้ชม
ด่ากันแบบขำเขาบอกอย่างนั้นนะคะ
เพราะว่าได้มาเป็นพระเอกแบบเต็มตัวแล้วสำหรับกันนพัฒน์
บางคนรอคอยมานะอยู่ในวงการนี้มากว่าจะได้เป็นดารงดาราเป็นพระเอกตัวท็อป
มาคราวนี้การรอมาสิบปีได้เป็นพระเอกละครเต็มตัวเรื่องแรกเลยค่ะ
เป็นพระเอกละครเรื่องลูกกรุงนะคะก็ขนเพลงเก่ามาขับกล่อมกันเพียบเลย
มาเป็นพระเอกเต็มตัวทั้งทีเขาบอกโอ๊ยไหนจะหล่อขาวใสไม่นอกพระเอกคนนี้
เหตุเพราะว่าไปสนช่วงวันสงกรานเยอะไปหน่อย นี่แหละช็อตนี้แหละ
ส่วนเรื่องหัวใจเจ้าตัวยืนยันว่าตอนนี้โสดสนิทค่ะ
พ่อแม่ไม่ห่วงแล้วนะจ๊ะจะมีแฟนก็ขอให้รักกันจริงแม่อนุญาต
ปากหวานขนาดนี้แล้วก็ไฟเขียวขนาดนี้จริงหรือเปล่าฟังกันนพัฒน์
พระเอกดำค่ะ
ทุกคนทักว่าการไปทำอะไรมาทำไมดำขนาดนี้
ผมก็เลยแบบเครียดมากแล้วก็แบบต้องพยายามแบบ เข้าแบบคลินิกอะ
คือกิจกรรมยามว่างนะครับตอนนี้มีอยู่สองอย่างเข้าฟิตเนสแล้วก็ไปคลินิกทำหน้า
เพื่อให้เราแบบใช่มันเข้มเกินแล้วมันดูแบบเฮ้ยทำไมเอาดำขนาดนี้มาเป็นพระเอก
ก็ ไปนิวซีแลนด์ด้วยแต่ว่าแดดนิวซีแลนด์ก็แรงเหมือนกันนะ ค่ะ
อากาศเย็นแต่ว่าแดดแรงไม่แพ้ไทยเหมือนกันครับ

คุณแม่แล้วแต่เลยครับเพราะว่าเราก็โตแล้วแล้วก็แล้วก็ผมเชื่อพ่อแม่เชื่อว่าเราน่าจะเลือกได้ดี

รักพ่อแม่เรารักคนในครอบครัวเรา

ต้อง ก็ยังหล่อเหมือนเดิมนะคะ
เรื่องความดำเนี่ยปรึกษาเชอรี่ได้เชอรี่เข้าใจเพราะตอนนี้ถ้าจะบอกเลยตัดไปหลังกล้องนี่ไฟประมาณ